ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวพระเอกคนนี้ก็คงจะมีวินัยดี แล้วก็หล่อกระชากใจสาวๆ มาตลอดกาล สิบเก้า ปีเต็มอยู่ในวงการนะคะพี่ติ๊กเจษฎาพรล่าสุดเตรียมมีผลงานเรื่องใหม่มาให้แฟนๆ ได้ชมกันแล้วค่ะ
แม้จะอยู่ในวงการมายาวนานเกือบ สิบเก้า ปีดูหน้าสิพี่เชอรี่

พี่ติ๊กกินคอลลาเจนอะไรคะบอกมาเดี๋ยวนี้
นะคะก็พี่ติ๊กก็ยังหล่อและก็มีโอกาสได้แสดงฝีไม้ลายมือด้านการแสดงให้แฟนๆได้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดพระเอกหนุ่มก็แย้มข่าวดีค่ะว่าช่วงนี้จะได้เห็นบทบาทด้านการแสดงของเขามากขึ้น
เพราะว่ามีคิวละครเจาะยาว แล้วก็ยังมีงานพิธีกรที่เอาใจคนรักธรรมชาติพร้อม ๆ กันด้วย
แม้เจ้าตัวจะโหมงานหนักนะคะ แต่ว่าภรรยาสาวอย่างพีทสิตมนเนี่ยก็เป็นกำลังใจแล้วก็เข้าใจเป็นอย่างดี
แล้วก็เวลาที่จะดูแลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องเต็นท์เนี่ยคุณพ่อสุดหล่อพี่ติ๊กก็บอกว่าแบ่งเวลาเอาใจใส่ลูกๆเป็นอย่างดี
ซึ่งน้องก็มีพัฒนาการดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็อีกไม่นานนะคะ อาจจะเห็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ทายาทของพระเอกหนุ่มก็อาจจะเข้าวงการตามรอยคุณพ่อด้วย แล้วก็มีแง้มๆมาแย้มๆมาบอกว่าเตรียมปั๊มทายาทคนที่สองด้วยนะคะ
อยากจะมีผลงานอย่างต่อเนื่องให้กับ ทุกคนที่ติดตามผลงานของเราได้ชมกัน
ปีนี้น่าจะน่าจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าปีหน้าเนี่ยครับตอนนี้เปิดเปิดให้จองอยู่นะครับ
เหนื่อยนิดนึงนะครับแล้วก็แล้วก็จัดระบบจัดคิวให้ให้ดีขึ้นนะครับ
ก็เหมือนกับทั้งผมเนี่ยครับทั้งภรรยาเองเนี่ยครับก็ลุยงานพร้อมกัน
ก็เลยทำให้เราต้องต้องมีงานเพิ่มมากขึ้นทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยครับ

อุ้ย มันเป็นความผิดของผมหรือเปล่า
พี่ติ๊กภรรยาเราว่าไงบ้างคะเขาอยากมีเลยไหมคะตอน

มีไปปรึกษา แฟนๆเรียกร้องเหมือนว่าอยากจะให้ลูกพี่ติ๊กออกสื่อมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
มีบ้างครับเราก็มีออกบ้างให้เขาโตแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันรู้เรื่อง
ก็ต้องคุยกับเขาว่าเขาชอบหรือไม่ชอบนะครับ